ที่คุณคิดถึงดีกว่าคุณครีมเปรมซินีค่ะ
คนนี้ที่ฉันคิดถึงมากอยากจะเห็นผลงานเขามาตั้งนานแล้วนะคะ
ตั้งแต่เลิกกับสามีคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คลองสเตตัสโสดนะคะ
แล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชม ค่ะ
ล่าสุดนะคะครีมกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในรอบแปดปี
พลิกคาแรคเตอร์ไปเลยจากนางเอกแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแสนหวานนะคะ
ในอดีตเนี่ยล่าสุดมารับบทแบบว่าสุดร้อนแรง
ฮอตช่าไปเลยคุณผู้ชมเออแถมยังเป็นเรื่องรักเลิกนะคะ
สามีภรรยาร้างลากันอีกด้วยนะแหมมันตรงกับชีวิตจริงหรือเปล่านะ
งานนี้ค่ะครีบอกกับเราตรงนะว่าได้ประสบการณ์ตรงนี่แหละ
จากการผ่านชีวิตคู่ที่มันอาจจะไม่สมหวังอะนะนำมาใช้ในการแสดงครั้งนี้ด้วยค่ะ
คือมันต้องเล่นเลยอะแรงอะคือดราม่าแล้วก็แบบเข้มข้นมาก
เพราะว่าไม่ได้เล่นละครนานมากแล้วก็พอกลับมาเล่นแล้วก็บทแบบท้าทายมากอะ
คือพลิกแบบพลิกแบบหลายตลบมากใช่
เนื่องจากเรามีประสบการณ์เรื่องครอบครัวมาเนี่ยเราเรามาใช้แบบเยอะแบบใน
ก็ต้องมีบ้างเพราะเราประสบการณ์เยอะขึ้นเออพิมคิดว่ามันก็เอามาช่วยได้นะคะในการแสดง
ค่ะก็ติดตามได้นะคะ เห็นบอกว่าประกบกับแพนเค้กกับพี่ชาคริตด้วยนะคะ
แน่นอนเรื่องนี้ เจ็ดแปดปี เหมือนเดิมเลยอะ ห่างหายไปประมาณเท่าไหร่เจ็ดปี ปีนะคะ ติดตาม